ภัยของยาเสพติดเหมือนกันปกติที่เราเล่าข่าวเนี่ยนะ
ธาตุยาบางทีลูกชายใช่ไหมจะไปขอตังค์แม่

ลูกสาวใช่ค่ะแล้วพอไม่ได้ตังค์เนี่ยขู่จะฆ่ายกครัวเลย
พี่สาวนะเห็นน้องตัวเองเป็นแบบนี้แล้วช้ำใจมาก
เอาเรื่องนี้มาแชร์เอาเรื่องนี้มาโพสต์เป็นคลิปที่เป็นภาพนิ่งเนี่ยนะคะ
เล่าเรื่องราวให้ฟังคิดดูสิน้องติดยาตั้งแต่อายุแบบสิบหกสิบเจ็ดอะ
แล้วติดมาสิบห้าปีอะ โอ้โหพยายามเท่าไหร่
แต่ว่าตอนนี้อยากได้น้องคนเดิมกลับคืนมาค่ะ

น้องสาวของเธอเอาจริงก็หน้าตาสวย
แต่ตอนนี้น้องสาวเปลี่ยนไปคนละคนเลย
ติดยามาสิบห้าปีแล้วบำบัดแล้ว
แล้วก็มาเสพอีกครอบครัวนี้เดือดร้อนมาก
เพราะว่าน้องมาทุบตีมาทำร้ายพ่อแม่

คุณยุ้ยดานิดาอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นพี่สาว

บอกว่าน้องเนี่ยชื่อว่าน้องหญิงพิมนาราค่ะ
อายุ สามสิบสอง แต่น้อง ติด ยามา สิบห้า ปีแล้ว ไม่ต้อง ทำอะไร เออเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยง เอง

ให้แม่ขายบ้านหนึ่งแสนบาทนะ

บอกว่าเงินถ้าเกิดได้มาแล้วจะไม่มายุ่งกับครอบครัวอีกเลย
แม่ก็แบบตัดใจอะขายบ้านนะให้ตังค์ลูกไปห้าหมื่น
แต่ท้ายที่สุดพอเงินหมดลูกสาวก็กลับมา
แล้วก็ขู่ไถเงินจากแม่พอไม่ได้ก็มาทุบตีแม่
ทุกวันนี้อาการหนักมากขึ้นนะคะ
พอไม่ได้เงินปั๊บเนี่ยก็จะขู่ฆ่าคนในครอบครัว
ลองฟังพี่สาวค่ะ ใช่เลยค่ะจะประจานใครก็ประจานค่ะอ๋ออย่าลืมชื่อเฟซก่อนนะคะ เพื่อน เราเราจะเอาอะไรจากเขาเนี่ย อ่าจะเอาอะไร อ้าวจะไปมีที่ไหน ขอโทรศัพท์ค่ะ
เดียว ไม่มี อ้าว อ้าว ตังห้าร้อยค่ะ สันดานเดี๋ยวมึงได้ เดี๋ยวมึงได้ เราจะเอาอะไรกับเขาล่ะเขาไม่ต้องมารับผิดชอบเอง ตอนนี้หนูไม่มีตังค์เลยแล้วหนูไม่มีน้ำมันรถแล้วพี่จะให้หนูไปไหนได้ แล้วเขาไม่ต้องรับผิดชอบอะไรได้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะให้ฟังพี่สาวนะ
แต่ตอนที่เราไปคุยกับพี่สาวน่ะพี่ยุ้ยบอกว่า
เอาคลิปนี้ให้ดูเลยเนี่ยน้องหญิงน้องของเธอ
แล้วพี่ยุ้ยบอกเลยนะว่าที่ครอบครัวแล้วก็ชีวิตน้องล้มเหลวเนี่ย
พอชีวิตครอบครัวของน้องเขาล้มเหลว
มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้น้องไปยุ่งเกี่ยวกับยา
ตอนนี้ที่พี่หนักใจมากคือมาทำร้ายแม่มาถ่ายเงิน
และเอาไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุกทั้งหมดเลยค่ะ
เอาไปกินเหล้าเอาไปเล่นการพนันเอาไปเสพยาค่ะ
เราคิดว่าเขาเป็นจิตเวชหรือเปล่า เพราะว่าตอนแรกเขาบอกเขาเป็นโรคซึมเศร้า อ่าเป็นโรคซึมเศร้าแล้วเขาก็มีแบบว่า มีดื่มเหล้าบ้างอะไรบ้างชีวิตครอบครัวไม่ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าอ๋อ น่าจะเป็นแบบคิด
เอาไปคือตัดความรำคาญก็ให้ไป
แต่แม่ไม่รู้หรอกว่าไอ้ผลของการกระทำครั้งนั้นน่ะ
มันทำให้น้องเนี่ยไถมาตลอด
แล้วคนที่ให้ชีวิตคนที่ให้ลมหายใจมา
พอเห็นลูกตัวเองเป็นแบบนี้จะรู้สึกยังไง

ไม่ให้ก็โอ้โหตานี่ตาขวางเลย
ต้องได้ถ้าไม่ได้ก็ต้องวิ่งหนีออกไปให้คนช่วย
เพราะว่าเขาไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว

มาตรวจตอนนั้นมาดูแต่ไม่มีไม่มีของกลาง
แล้วเขาบอกว่าทำอะไรไม่ได้
เล่าข่าวเรื่องนี้มาท้ายที่สุดแล้วทั้งครอบครัวเอง
อยากให้เจ้าหน้าที่นำตัวน้องสาวไปบำบัด
แล้วก็ไม่อยากให้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกค่ะ